มาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะข่าวของนักร้องแล้วก็เจ้าแม่ทำขวัญนาค
พี่จอมขวัญกรยานั่นเองคุณผู้ชมค่ะเจ้าของเพลงฮิต
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
หลายคนจำได้พอเพลงนี้ขึ้นมาอุ๊ยนักร้องประกวดเขาใช้กันเยอะ
ผลงานเพลงของพี่จอมขวัญเนี่ยหลายคนยังคงคิดถึงกันอยู่ตลอด
แต่ว่าปัจจุบันเนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตามที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่า
เหล่านักร้องลูกทุ่งหรือแม้แต่นักแสดงเนี่ยเขาเข้าวงการมูเตลูกันเยอะเลย
บางคนมูหนักถึงขั้นต้องพกเครื่องรางของขลังติดตัวด้วย
หรือแม้แต่บูชาเอาไว้ที่บ้านก็มีกันเยอะ
เช่นเดียวกันกับพี่จอมขวัญกรยาคนนี้บอกว่า
เป็นอีกหนึ่งนักร้องสายมูพกของขลังติดตัวอยู่ตลอดค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยบ่อยสบายใจ
นั่นก็คือสร้อยคอพระนางพญาค่ะ
จริงพี่แกแอบกระซิบมานะนี่มีมากกว่านี้นะ
อันนี้แค่แบบว่าเอาไว้ติดตัวของที่มีเยอะเนี่ยไว้ที่บ้าน
ซึ่งทุกครั้งที่นำสร้อยพระนางพญาองค์นี้ไปด้วยนะคะ
รู้สึกเสมือนว่าท่านคอยเป็นเกราะปกป้อง
ทำให้พี่จอมขวัญทำอะไรก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจ
รับเลยว่าขาดท่านไม่ได้ค่ะ

เขาจะแลเราแบบโอ้โหข้ามากับพระเยอะเลยนะ

จะเป็นหลักที่ว่าจะอรัตนาท่านไปด้วยตลอด
แล้วมีความรู้สึกว่า ไม่รู้มีความรู้สึก

เรามีความรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจยิ่งขึ้น
พระนางพญาเป็นพระอาจารย์นำชัยท่านให้พี่มา
แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราสัมผัสได้
เรามีความรู้สึกว่า ใช่อะเราก็ไม่รู้นะ
เราก็เลยขาดท่านไม่ได้อันนี้องค์นี้ยอมรับว่าขาดไม่ได้
ปกป้องคุ้มกันภัยแล้วก็หลายคนนะ
เอาจริงสายนางงามเนี่ยพกพระองค์นี้กันเยอะ
สมัยดิฉันเคยประกวดนางงามเนี่ยดิฉันก็ต้องมีเหมือนกัน
นางพญาเขาบอกว่าเรียกเสน่ห์แล้วก็เรียกทรัพย์

คือมันมีสง่าราศีเป็นนางงามแบบว่าดูปังแบบนี้ใช่ไหม

จะได้ดูมีสง่าราศี